ภรรยาอีกหนึ่งคนของคุณเสกโลโซ

แต่ว่าไม่รู้คุณอีฟจะไปหรือเปล่า

แต่บอกคุณนี้ตอนนี้สวยขึ้นมาก
แม่น็อตแม็กซิมไงคะชุบชีวิตนางค่ะ

คล้ายเบลล่านะเหมือนที่คน ใช่นี่คนก็บอกว่าสวยเหมือนเบลล่านุ่นเลย

ซึ่งชุบชีวิตใหม่กลับมาเซ็กซี่อีกครั้ง

มีคนติดต่อมาเหมือนกันแต่ถ่ายเซ็กซี่แต่เราเลือกงาน

โชคดีอย่างคือแบบมีคนบอกว่าเหมือนน้องนุ่นเหมือนน้องเบลล่า
แต่อีฟเปิดใจหรือยังคะหรือว่า ก็เหมือน
มันเรายังไม่ได้แบบคุยจริงจังมากกว่าก็คือแบบคุยกันแบบว่า

เหมือนไหมนุ่นเบลล่าว่าไปเนาะคอมมงคอมเมนต์
เขาก็คล้ายอยู่เขาก็มีความสวยผู้หญิงแต่ละคนสวยทุกคนแหละสวยแตกต่างกัน